แก๊งผู้ต้องหาชาวจีนที่ก่อเหตุ
ฆ่ายัดกระเป๋าเพื่อนร่วมชาติชายหญิงสองศพ

หลังจากหนีไปทางฝั่งนู้นทั้งสี่คนเลย
คนนี้วันนี้ถูกส่งตัวมาที่
ประเทศไทยแล้วนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะ
สองคนนี้นะครับที่เพิ่งจับได้แล้วก็ได้รับตัวมานะครับคือนายหูเจิ้งฉงกับนาย เชียวเชี่ยงหยูนะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ร่วมกับพวกอีกสองคนนะฮะฆ่านายหว่างจุ้นอายุสามสิบปีกับนางสาวบิงซูอายุยี่สิบห้าปี
แล้วยัดศพใส่กระเป๋าเดินทางเอาไปทิ้งแม่น้ำปิงที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
นายหูเจิ้งฉงกับนายเชียวเชี่ยงหยูถูกจับได้ที่เมืองเชียงตุงของพม่าเมื่อวานนี้นะครับ
แล้ววันนี้ก็ถูกนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ มาที่ประเทศไทยนะฮะทางด้านของจังหวัดเชียงรายนะครับ
ก่อนที่จะนำตัวไปชี้จุดทิ้งกระเป๋าที่สะพานลานดอกไม้จังหวัดกำแพงเพชร แล้วไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านพักที่พัทยาจังหวัดชลบุรี
จุดที่ลงมือสังหารชายหญิงเพื่อนร่วมชาติทั้งคู่ด้วยนะครับ
แต่ทีนี้สองคนนี้ที่ เราเราได้ตัวมาวันนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยให้การบอกว่าวันเกิดเหตุที่บ้านพักที่พัทยาจังหวัดชนบุรีเนี่ย
นายหูเจิ้งฉงกับนายเชียวเชี่ยงหยูบอกว่าเขาอยู่ข้างล่างของบ้าน
เขาอยู่ชั้นล่างนะ แล้วก็ได้ยินเสียงกรีดร้องอยู่ที่ชั้นบนพอขึ้นไปดูก็เห็นนายฟานกังกังกับนายฉินเหมี่ยว
ผู้ต้องหาที่ถูกจับสองคนแรกเนี่ย ฆ่าแล้ว ฆ่าผู้ตายแล้วนะครับแล้วก็บังคับให้เขาทั้งสองคนเอาศพยัดใส่กระเป๋าเดินทางและเช็ดคราบเลือด อืม
ก็ต้องทำเพราะความกลัว แล้วไม่ได้หนี ที่หลบไปเนี่ยไปถึงพม่าเนี่ย ก็คิดว่าจะไปมอบตัวที่เมืองย่างกุ้ง
แต่ว่านายฝานกับนายฉินถูกจับก่อนพวกตนก็กำลังจะมอบตัวนี่แหละแล้วก็ถูกตามมาเจอก่อน
งั้นก็ให้การไม่ตรงกัน เพราะว่าสองคนแรกที่ถูกจับบอกว่าร่วมกันก่อเหตุทั้งหมดทั้งสี่คน แล้วก็หนีไปด้วยกัน ไม่ตรงกัน ใช่
เสียชีวิตแล้วนางสาวบิงซูที่อยู่ด้วยก็ร้องขอความช่วยเหลือก็เลยถูกแทงเสียชีวิตที่บ้านพัก
ที่พัทยาแล้วใช้เชือกมัดมือมัดเท้าทั้งสองศพยัดใส่กระเป๋าเดินทางเช่ารถตู้แล้วก็เอาไปทิ้งที่กำแพง
ตู้ไปส่งที่แม่สอดจังหวัดตาก แต่สุดท้ายแล้วนะครับ
ทีแรกก็ซัดทอดกันไปซัดทอดกันมาเจ้าหน้าที่บอกว่า
ต้องจับแยกสอบปากคำค่ะพอจับแยกสอบปากคำ
แล้วเค้นกันอย่างละเอียดเนี่ยนะฮะผู้ต้องหาทั้งสองคน
ที่ได้ตัวมาในวันนี้ก็ยอมรับสารภาพโดยให้การที่สอดคล้อง
ต้องกันครบทั้งสี่คนนะฮะใครทำอะไรยังไงบ้าง
เช่นคนไหนที่เป็นคนรัดคอคนไหนใช้มีดแทงนะ
คนไหนเอาศพยัดใส่กระเป๋าแต่ว่ารายละเอียดต่าง
ตำรวจบอกว่าก็เป็นสำนวนคดีที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
คนบงการนะครับในเรื่องนี้ทั้งหมดคือนายฝันกังกังนะครับ
เนื่องจากมีความขัดแย้งกับนายหว่างจุ้นผู้ตายเรื่องหนี้สินการพนันออนไลน์
กลุ่มผู้ต้องหาพยายามจะทวงเงินจากผู้ตาย
เพื่อจะให้โอนเงินคืนให้แปดหมื่นหยวน
ก็คิดเป็นเงินไทยก็สักสามหมื่นกว่าบาทนะฮะ
ก็วางแผนหลอกลวงเหยื่อก็คือนายหว่างจุ้นมาที่บ้านพักที่พัทยา
แล้วทีนี้นายหวังจุ้นเข้ามาที่ไทยกับเพื่อนสาวคือนางสาวบิงซู

แล้วผู้ต้องหาซื้อกระเป๋าเดินทางมาเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ

มีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิดยืนยันได้ที่ไปซื้อกระเป๋า

มีดที่ใช้ก่อเหตุผู้ต้องหาอ้างว่าเอาไปฝากเพื่อนชาวจีนในกรุงเทพ
ตอนนี้ส่งชุดสืบสวนไปติดตามหาแล้ว
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมดนะครับ
ยังต้องสอบปากคำอย่างละเอียดต่อไปว่ามันจะมีปมเหตุอื่นอยู่ด้วยหรือไม่
ที่ใช้ฆ่า ฆ่าผู้ชายก็เป็นการรัดคอผู้หญิงก็เป็น เป็นการใช้อาวุธมีด นะครับตอนนี้ก็กำลังทราบแล้วว่า มีดอยู่ที่ไหนยังไงก็กำลังไปตามเอา เท่ากับว่าตอนนี้ได้ครบทั้งสี่คนแล้วนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาทั้งสี่คนคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
ร่วมกันนวงเหนียวกักขังผู้อื่น
ร่วมกันซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายหรือทำลายศพ

พรุ่งนี้จะไปฝากขังสองคนก่อนนะฮะที่ได้ตัวมาสองคนแรก
แล้วก็อีกสองคนก็จะเอาไปฝากขังต่อ
เพราะว่ายังต้องสอบปากคำขยายผลเพิ่ม
ที่สำคัญก็คือเรื่องของกระเป๋าเดินทางอีกหนึ่งใบที่มีศพของนางสาวบิงซู

ไม่เจอเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะให้การแบบเป็นความจริงหรือเปล่า
ค่ะว่าทิ้งที่จุดเดียวกันกับกระเป๋าอีกใบหนึ่ง

เพราะใบที่มีศพนายหว่างจุ้นเนี่ยลอยมาแล้วไปติดเกาะกลางแม่น้ำปิงที่กำแพงเพชรแล้วชาวบ้านเจอ
ค่ะแต่ชาวบ้านบอกว่าก็ได้ยินเสียงโยนอะไรลงน้ำแบบตู้มตู้มสองตู้มอะ